มาดูข่าวแมวถูกคนใจร้ายเอามีดกรีดหน้าท้อง
คือยาวตลอดลำตัวของไม้บรรทัด
ใช่ค่ะแล้วไส้เนี่ยทะลักออกมา
เจ้าของเขาเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับสื่อนะคะ
เขาเล่าแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าแมวตัวนี้หายออกไปจากบ้านไปสามวันเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นไปเจอเจอมีคนเอามันมาทิ้งไว้อยู่แถวบ้านนี่แหละ
แต่สภาพตอนนั้นที่ไปเจอนอนพงาบพงาบหายใจรวยริน

ใช่ค่ะและที่ท้องถูกกรีดแล้วก็ไส้ทะลักออกมา
เขารีบพาตัวเจ้าแมวตัวนี้ส่งโรงพยาบาลนะคะ
อาการล่าสุดดีขึ้นแล้วปลอดภัยแล้วคุณหมอเย็บแผลให้ใหม่แล้วเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ที่ชุมชนแฟลตเอื้ออาทรเก้ากิโล
นางสาวมินตราหมอกเพชรหรือว่าคุณมินอายุสามสิบปีค่ะ
เอาเจ้าแมวตัวนี้ซึ่งเธอเป็นเจ้าของเป็นเพศเมียนะคะอายุสามปี
สภาพด้านหน้าท้องมีบาดแผลถูกเย็บหลายเข็ม
อุ้มมันมาเลยค่ะมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
บอกว่าถูกคนร้ายใช้มีดกรีดท้องจนไส้ทะลัก
แล้วเอามาทิ้งไว้ใกล้แฟลตที่เธออาศัยอยู่
นางสาวมินตราเจ้าของแมวเปิดเผยว่า
กันยายนที่ผ่านมาค่ะเจ้าสีเงินก็คือเจ้าแมวตัวนี้นะ
ที่เธอเลี้ยงเอาไว้อยู่ในตึกสามสิบ
หายตัวไปแบบผิดปกติจู่มันก็หายไปเลยเนี่ยค่ะ
เพราะว่าทุกครั้งถ้าปกติแล้วนะเจ้าสีเงินจะกลับเข้าห้องเอง
แต่ไม่คาดคิดว่ามันจะหายออกไปและไปถูกทำร้าย
กระทั่งผ่านไปสามวันตัวเองกับแม่เห็นท่าไม่ดีแล้ว
สีเงินมันหายไปนานช่วยกันออกตามหา
จนไปพบเจ้าสีเงินถูกคนร้าย
ใช้มีดกรีดหน้าท้องไส้ทะลักนอนหายใจรวยรินอยู่ใกล้ชุมชน

เห็นแบบนั้นค่ะตกใจ
รีบเอาตัวเจ้าสีเงินส่งสัตวแพทย์ให้รักษาและเย็บแผลที่หน้าท้อง

ตอนนี้ก็คือเจ้าสีเงินอาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนเจ้าของเขาสงสัยว่าใครมาเอามีดกรีดท้องเจ้าสีเงินไปฟังค่ะ
เป็นเจ้าของแมวเองอะค่ะ
แล้วแมวเหมือนเขาก็จะออกไปข้างนอกของเขาปกติ

จนกระทั่งแม่เขาไปตามแล้วก็เจอสภาพที่อย่างที่บอกคือโดนผ่าท้อง

ตอนนี้ก็เลยไม่อยากให้ออกไปไหนตอนนี้แผล

ยังไม่หายยังไม่หายดีใช่ไหม
ไม่หายดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหมอเขาจะนัดให้ไปตัด ไหมออก
เจ้าของเขาสงสัยว่าคนที่ทำแมวเขาเนี่ยนะคะน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าว
ซึ่งมาอาศัยอยู่ใกล้ชุมชนนี่แหละนะคะ
เขาก็เรียกร้องนะคะให้ออกมารับผิดชอบการกระทำของตัวเองหน่อย
แต่อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าของเองก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องยาก
ที่จะติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
แล้วก็เอามาดำเนินคดีในข้อหาทารุณกรรมสัตว
เพราะว่าไม่มีพยาหลักฐานจริง
แต่สิ่งที่เขาคิดได้ตอนนี้ก็คือภาวนา
ขอให้เวรกรรมมันตามเล่นงานคนร้ายใจร้ายรายนี้ค่ะ